นี่แหละฮะคือถ้ามาเคาะห้องตอนตีสองเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว
คนจะหลับจะนอนกัน ยังจะทำแบบนี้อีกอะ
แล้วในห้องคุณผู้ชมในห้องก็เป็นผู้หญิง จะไม่กลัวหรือไงล่ะ เขา
นอกห้องมาแบบ ใส่หมวกกันน็อกมาแบบนี้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนยังไงเนี่ย หลายคนเลย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆเว้ยจุเว้ยจุเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ครับยา

มาที่พยายามจะเคาะห้องเคาะห้องไม่ตอบอะไม่ตอบงัดบานเกร็ด
เคาะอยู่นานไม่เปิดใช่ไหมไม่เปิดใช่ไหมเคาะอยู่นั่นแหละจน
เจ้าของหอเนี่ยนะเขาแจ้งตำรวจครับไอ้พวกนี้ก็หนีไปหลังเกิดเหตุนางสาวบีน้องอายุสิบ
ที่เบิร์ตว่านะนามสมมุตินะ เจ้าของห้องเนี่ยก็มาเล่าบอก
โอ้โหหนูก็อยู่ในห้องอะไรค่ะหนูก็อยู่อยู่กับเพื่อนนะสี่คนนะ
นะเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนที่มีความหลากหลายทางเพศอีกคนนึงนอนไม่ได้ดิพี่
ต้องรอจนแน่ใจว่าพวกนี้ไปแล้วนะถึงออกจากหอพักมาแล้วไปอยู่บ้านเพื่อนก่อน
กลัวมันจะกลับมาอีกเอาแล้วมีเรื่องอะไรกันเธอบอกว่าเธอรู้จักกับกลุ่มที่มาก่อเหตุนั่นแหละ
สาเหตุคือพวกเธอพวกเธอหมายถึงเธอกับเพื่อนไปทวงเงิน
ไปทวงเงินหนึ่งในคู่กรณีเนี่ยนะพันสองไอ้กลุ่มนี้ไม่พอใจครับ
นี่ตามหาเรื่องกลับนะเงินไปทวงก็ไม่ได้ตามมาหาเรื่องกลับอีก
นี่แหละมาดักรอตามเส้นทางที่เธอใช้สัญจรมั่งนะครับ
ทั้งที่กลุ่มพวกเธอเนี่ยนะโอ้โหเป็นเจ้าหนี้นะ
นี่แหละครับก็ยังมาอีกกลางดึกนี้เดี๋ยวก็ตำรวจรวบรวมหลักฐานแจ้งความ
เขาแจ้งความไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตำรวจรวบรวมหลักฐานนะครับ
จะตามจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ